ไม่อยากจะบอกเลยมันคือเจ้าเพชรลำโขง

เพชรลำโขงค่าตัวห้าสิบล้านบาท ห้าสิบล้านฟังไม่ผิดค่ะ ห้าสิบล้าน

ละอายแก่ใจไหม เนาะผมมานั่งคิด ด้วยตัวของผมเอง ค่ะ
ตัวมันเหรอ ค่าตัวพวกเราสามคนรวมกันยัง ค่าตัวเจ้าเพชรลำโขงอะ

ไปดูกันดีกว่านี่คือควายยักษ์สวยงามเพศผู้
ชื่อว่าเจ้าเพชรลำโขงอายุสามขวบห้าเดือน

น้ำหนักรุ่นใกล้คุณชนะ

ผมจะไปหนักอะไรเป็นตันขนาดนั้น

เขาถูกมารวมตัวกันเอามาโชว์ในงานมหากรรมควายักษ์เมืองสองแควร์

ควายเผือกอยากจะบอกว่ามีเผือกด้วย
มีสีเผือกควายสีเผือก

และภายในงานมหากรรมควายยักษ์เมืองสองแควร์ครั้งที่หก
นี่เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกวันอนุรักษ์ควายไทยนะคะ
จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดพิศนุโลกค่ะ

คุณสมบัติทำละเอียดเจ้าของเจ้าเพชรลำโขงบอกว่า
ตอนซื้อมาเนี่ยนะซื้อมันมาในราคาเจ็ดล้านบาทจากจังหวัดบึงกาล
เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาและพัฒนาสายพันธุ์จนได้ออกมาเป็นพันยักษ์สวยงาม
และไม่ได้แค่ว่าเอามาโชว์ตัวอย่างเดียว

ขายน้ำเชื้อได้หลายล้านบาทแล้วจ้า

ขายน้ำเชื้อเจ้าเพชรลำโขงเนี่ยขายได้เป็นหลักล้านแล้วนะ

คือเขาจะขายเป็นเขาเขาเรียกว่าโดสโดสเออ
แต่ละครั้งเนี่ยก็ปล่อยขายปล่อยขายไปแล้วแต่ว่าจะมาซื้อ
เพราะว่าเขาเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดี
แล้วมันยังเป็นควายงามที่คว้ารางวัลจากสนามต่างมามากมาย
คุณคะรู้ไหมว่าน้ำเชื้อของเจ้าเพชรลำโขงเนี่ยโดสละเท่าไหร่

อยากรู้ห้าร้อยบาท

คือเอาง่ายนะมันไม่มีใครซื้อทีละโดส
บอกอย่างนี้ส่วนใหญ่เวลาเขาเลี้ยงควายเขาเลี้ยงหลายตัว
เวลาเขาจะเอาน้ำเชื้อไปผสมมันไม่ใช่ว่าฉีดทีเดียวมันติดหรือไงคุณนึกออกไหม
แล้วเวลามันออกมามันไม่ได้มาโดสเดียวดิใช่ไหม
แล้วแต่ว่าคุณจะซื้อเขาอาจจะโดสหนึ่งปริมาณเท่าไหร่เขาอาจจะมีบอกไว้ว่า
ปริมาณกี่ซีซีสมมุตินะ
ว่าไปอันนี้ดิฉันก็มีความรู้เรื่องการซื้อน้ำเชื้อนะ
บอกตรงดิฉันก็คิดว่าเขาขายเป็นโดสโดสเนี่ยเขาจะมีปริมาณบอกว่าปริมาณกี่ซีต่อครั้ง
ราคาโดสหนึ่งของเขาที่เขาขายเนี่ยห้าร้อยบาท
แต่ดิฉันคิดว่าคงไม่มีใครซื้อโดสเดียวอะไรอย่างนี้อาจจะมีมีบ้าง
ถ้าเกิดเอาไปผสมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบฟาร์มควายจริง
ที่เขาต้องการจะผสมแล้วบีดสายพันธุ์
เขาอาจจะต้องซื้อทีเยอะโดสละห้าร้อยบาท
ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่ามีคนมาติดต่อซื้อน้ำเชื้อเยอะ
แต่ว่ามีคนมาอยากสนใจอยากจะซื้อตัวเจ้าเพชรลำโขง
เขาก็ตั้งราคาไว้เลยว่าค่าตัวของเพชรลำโขงเนี่ย

เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเจ้าเพชรลำโขงมันสามารถโตได้อีก
โตได้อีกเห รอ นี่มันโตแล้วนะเนี่ย คือมันสามขวบ นี่สามขวบมันสามารถโตและสวยงามไปอีกหลายปี แต่ถ้าใครอยากจะไปผสมพันธุ์สายพันธุ์อะก็ซื้อน้ำเชื้อโดสละห้าร้อยไปก็ได้ ยอดอะ
คือถ้าไม่มีห้าสิบล้าน ไม่มีห้าสิบล้านไม่เป็นไรเอามาห้าร้อย เอามาให้คุณเหรอ?
ไม่ใช่ผมสิ ให้เจ้าของของเจ้าตัวนี้
ให้คุณสมบัติไป อย่างที่บอกแหละว่าใครที่จะสนใจเลี้ยงควายงามอะไรต่างก็ต้องศึกษาหาข้อมูลด้วย
โดสละห้าร้อยใช่ไหม โดสละห้าร้อยขายได้เป็นหลักล้านคุณน่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเอา เออไม่น่ามีใครอยากได้หรอก
แจกฟรียังไม่มี
ชีวิตคุณนี่มันน่าสงสารกว่าควายตัวนี้อีกอะ
แจกอะไรพูดให้ชัด
ประกาศแจกฟรี แจกอะไรฟรีไปเดาไปไปกอหัวม้วนดูแล้วกันพูดไปแล้วไม่พูดอีกรอบแล้ว

สนุกสนานกันไปเนาะ